สวัสดีครับทั้งรอบขอบสนามนะครับเดี๋ยวเราพูดคุยกันเกี่ยวกับของเรา
ผลการขันกีฬานะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับโดยเฉพาะการกลับมาของเลขที่สอง
โดยเฉพาะการถ่ายทอดที่เราชมไปในช่วงเย็นนะครับการเจอกันของสองทีมที่เป็นทีมหัวแถวของการลุ้นแชมป์ในหัวตารางปรากฏว่าเสมอไปสุดมันสี่ต่อสี่ครับ ราชนาวีนะครับเล่นที่สนามภูติอนันต์ครับเปิดบ้านเจอกับบางกอกซิ
เกมนี้มิเกลโรดิโก้นะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทยครับ
เพิ่งจะพาทีมผ่านไปถึงรอบสิบหกทีมฟุตซอลโลกที่โคลัมเบียก็
มาชมฟอร์มของนักเตะเพื่อพิจารณาในการคัดเลือกนะครับ
ไปเล่นในชิงแชมป์อาเซียนนะครับ และนี่คือประตูแรกครับ
ที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับ บางกอกซิตี้นำก่อนธนาทิพย์แสงสังนะครับ
ผ่านบอลให้กับโตต้ายิงเข้าไป จากนั้นยังมีความผิดพลาดต่อเนื่องนะครับ
การสวนกลับขึ้นมาหักเข้าในแล้วก็แปไปตรงๆเลยครับธนพลมณีเพชรหนี สองศูนย์ ครับ นาทีที่เก้า จากนั้นกวินแซ่หลกนะครับแต่งบอลแล้วจะเตะทิ้งไปติดแล้วเจอยิงสวนเลยครับ
หนึ่งต่อสองแล้วดูครับจ่ายให้ไม่มีมุมแต่ยิงอัดเข้าไปเฉยเลยครับ
วีรยุทธ์คนเดิม สองเท่าครับ เกมก็ยังคงสนุกนะครับ
นาทีที่สิบหกไต่รงเพชรเทียมครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปนะครับ

โดนทางนนทพันธ์โพพืชครับนักเตะใหม่ที่ย้ายมาจากนครราชสีมาวีวันนะครับ
ยิงเข้าไป สามสอง ครับบางกอกซิตี้แซงนำแล้วก็ท้ายครึ่งแรก
มาได้ สี่สอง จากจุดโทษจุดที่สองครับ
ราชนาวีนั้นฟาวรวมนะครับ
ครบหกครั้งโดนเลยครับยิงเข้าโดยสมทัศน์ยังสว่าง
ครึ่งหลังราชนาวีครับบุกหนักนาทียี่สิบเอ็ดนะครับเปิดมา
ครึ่งหลังนาทีเดียวครับได้ประตูจากณัฐวุฒิน้ำจันทร์ไล่มาสามต่
จากนั้นนาทีสามสิบสามครับมีบุษณะเปลี่ยนสวัสดิ์
ได้ยิงโล่งครับสี่ต่อสี่จากการเล่นฟรีคิกครับ
ยังคงแลกต่อเนื่องก่อนที่จะจบด้วยการเสมอด้วยสกอร์นี้ครับ
แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนผลอีกสองคู่นะครับ
กรมทางหลวงแพ้ไทเทคสองต่อสามและสุราษฎร์ธานีนั้นเสมอกับนนทบุรีสามต่อสามครับ